ไม่ได้เรื่องสัมภาษณ์กันไม่เหมือนอะไรนะครับ

ตำรวจทางหลวงมีการยิงปะทะกับคนร้าย

ได้รับบาดเจ็บที่ต้นขาขวาด้วย

มีกล้องหน้ารถของตำรวจทางหลวงเนี่ย

ตำรวจทางหลวงพยายามที่จะสกัดผู้ชายคนนี้ด้วยการใช้อาวุธปืน

ยิงแล้วก็ไปโดนรถบรรทุกที่ขับผ่านมาพอดีนะฮะ
ใช่ค่ะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนห้าทุ่มกว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
แล้วก่อนจะมีการยิงปะทะกันเนี่ยตำรวจทางหลวงเขาก็มีการขับตรวจตราออกตรวจพื้นที่
แล้วก็ไปเห็นรถเป็นรถกระบะไม่ทราบยี่ห้อไม่ทราบเลขทะเบียนสีบรอนเทา
จอดอยู่ตรงไหลทาง แล้วมีผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยมาจุดตรงนั้นเนี่ยคือบริเวณกิโลเมตรที่ สี่สิบห ครับ
เข้ากรุงเทพมหานครแถวอำเภอบางปะกงที่ฉะเชิงเซาเนี่ยนะคะ
ทีนี้พอตำรวจไปตรวจสอบเนี่ยระหว่างที่ตำรวจกำลังเดินเข้าไปอะค่ะ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขาควักปืนที่เหน็บอยู่ข้างตัวออกมา

เป็นคนขับนะตัวผู้ชายนะตัวผู้หญิงก็นั่งอยู่ฝั่งผู้โดยสารนะฮะ
เสร็จแล้วผู้ชายคนนั้นก็เปิดฉากเลยยิงใส่เจ้าหน้าที่จนเกิดการปะทะกัน
ทีนี้ค่ะทางผู้ชายเนี่ยนะคะเขายิงปืนไปโดนตำรวจ
ตำรวจได้รับบาดเจ็บที่ขาแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องหลบไปอยู่หลังหลังรถ
เป็นรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในในภาพกล้องหน้ารถเนี่ยนะคะ
แล้วคนร้ายเนี่ยเขาก็วิ่งขึ้นรถของเขาขับไปเลยนี่ค่ะหนีไปเลยนะคะ
ตำรวจที่บาดเจ็บเนี่ยคือร้อยตำรวจเอกรุ่งพัชระค้าวัตถุ
เป็นตำรวจทางหลวงมอเตอร์เวย์ได้รับบาดเจ็บที่ต้นขาขวา
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลลาดกระบังแล้วนะคะ
ส่วนผู้ชายคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นชายอายุประมาณสามสิบปี
รูปร่างสันทัศน์ผมรองทรงใส่เสื้อยืดคอกลม
แขนสั้นสีดำกางเกงยีนขาสามส่วน
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ข้อมูลแบบนี้แล้วเนี่ย
ทางตำรวจทางหลวงเองเขาก็ประสานไปยังตำรวจท้องที่
ที่สพบังปะกงต้องไปไล่ตรวจสอบไง
ดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนี
จะได้ตามตัวผู้ชายคนนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ
ทีนี้ทางพันธุ์ตำรวจเอกเด่นล่ารัตนกิจ
บอกว่าตอนนั้นมันเป็นจังหวะที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้น
คนร้ายเขาก็ระวังตัวอยู่เขาก็ควักปืนมาจะยิงตำรวจ
ตำรวจก็พยายามจะล็อกตัวจะแย่งปืนจากคนร้ายมา
แล้วเห็นท่าไม่ดีก็ต้องผลักให้คนร้ายล้ม
ไม่ให้คนร้ายเนี่ยตั้งหลักแล้วก็ยิงสวนมา
ทีนี้คนร้ายเขาขึ้นลำปืนเอาไว้แล้วไงคะเออ

คือตำรวจเขาเปิดเผยมาแบบนี้บอกว่าตอนที่ไปตรวจที่รถนะคุณ
พอเห็นปืนปุ๊บรู้เลยว่าผู้ชายคนนี้กำลังจะยิงใส่ตำรวจ
แล้วก็โชคดีที่เห็นปืนก่อน
สะบัดมือปัดไปได้ทันแล้วก็ล็อกตัวผู้ชายไว้ได้บ้าง
ไม่งั้นนะโอ้โหคุณคนร้ายอาจจะยิงทะลุศีรษะตำรวจเลยด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะแล้วก็คาดการณ์ว่าในรถก็น่าจะมีสิ่งของผิดกฎหมาย
อาจจะเป็นการนัดส่งยาเสพติดกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือเปล่า
ทีนี้แนวทางการสืบสวนเนี่ยนะคะวันนี้เนี่ยกองพิสูจน์หลักฐาน
จังหวัดฉะเชิงเซาก็ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
ไปเก็บปลอกกระสุนไปดูรถตำรวจทางหลวง
ที่ถูกยิงเพื่อหาวิถีกระสุนด้วย
แล้วก็ประสานชุดสืบสวนสพบางปะกง
สืบสวนจังหวัดฉะเชิงเซาสืบสวนภาคสองแล้วก็กองปราบ
ต้องมาร่วมกันหมดเลยนะมาทำคดีนี้
ทีนี้คุณผู้ชมการที่จะไปไล่ตรวจสอบดูคำถามมันคือ
แล้วเราจะรู้ไหมล่ะรถคันไหนผ่านมาตรงจุดนี้

มันก็ยากยากในการตรวจสอบป้ายทะเบียนรถ
แต่ยังไงก็ตามค่ะเดี๋ยวจะมีการประชุม
ร่วมกันหาเบาะแสติดตามตัวคนร้ายรายนี้

แล้วก็เช้าวันนี้มีการประชุมตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับ

ที่ถูกยิงที่ขาตรงน่องอาการปลอดภัยแล้ว